พี่สาวของเสียเต้ยเนี่ยนะคะบอกว่าฝันเห็นแม่มาร่วมงานศพ
เชื่อว่าน่าจะมารับน้องชายไปอยู่ด้วย
อีกทั้งครอบครัวตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องมรดกนะคะ
คงต้องรอให้จัดงานศพให้แล้วเสร็จก่อน
ติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
งานศพของเสียเต้ยนายสมภารสุรรณกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งถูกจัดขึ้นในพื้นที่อำเภอน้องแสงจังหวัดอุดรธานี
หลังติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิต
ช่วงกลางคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่าย
เปิดเพลงจากเครื่องขยายเสียงตลอดทั้งวัน
เพราะตอนเสียเต้ยมีชีวิตอยู่เป็นคนชอบความสนุกสนาน
ขณะที่เจ๊อ๋อนางวัลลีปัญญาสัยอายุสี่สิบแปดปีอดีตภรรยา
แนะนำเครื่องดื่มและช่วยเรื่องค่าอาหารต้อนรับแขกที่มาร่วมงาน
แม้ทั้งคู่จะเลิกรากันมาพักใหญ่จนเป็นข่าวโด่งดัง
ว่าเจ๊อ๋อจ้างเสียเต้ยหย่า ห้าสิบ ล้านบาท
หลังก่อนหน้านี้เจ๊อ๋อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินไป เก้าสิบ ล้านบาท นางระยองคลื่นแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปีพี่สาวของเสียเต้ยเชื่อว่าน้องชายไปสบายแล้วและเตรียมไปเกิดในภพภูมิที่ดี
เพราะตลอดระยะเวลาที่น้องยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
มันสร้างแต่ความดีและห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
จึงเป็นที่รักของทุกคน
นอกจากนี้เธอยังฝันถึงแม่ที่เสียชีวิตไปเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
มาช่วยจัดดอกไม้พวงหลีดหน้าโรงศพ
และจัดถาดอาหารให้น้องอยู่หน้าโรงศพด้วย
เชื่อว่าแม่ต้องมารับน้องชาย
ในส่วนเรื่องมรดกยังไม่ได้คุยกันเนาะ หลังงานแล้วเนาะ ครับหลังงานแล้วกันเนาะ บ่จ้ะ คิดเลย ก็ต้องเศร้าโศกเสียใจอยู่จะสิคิดที่ยัง ครับ สำหรับมรดกของเสี่ยเต้ย
จากเงินในบัญชีก็จะมีทรัพย์สินอื่นอีก

ซึ่งทรัพย์สินส่วนนี้ใครจะได้รับผลประโยชน์
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

หากเสียเต้ยไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้

กลุ่มแรกคือพ่อแม่ลูกหรือลูกบุญธรรม

ส่วนกลุ่มที่สองคือพี่น้องตามสายเลือด

แต่ต้องเป็นพินัยกรรมฉบับล่าสุด
และตรวจสอบไม่พบมีการปลอมแปลงเอกสาร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน